ดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ตาไม่ต้องวิเศษก็เห็นเลย
โดยเฉพาะคนที่ไปโรงพยาบาล
ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากไปเนอ
เพราะว่าปัญหามันเรื่องเจ็บต้องป่วยใช่ไหม
แต่คนที่เขาต้องไปไปด้วยหัวใจคือคุณหมอคุณพยาบาล
ไปทีเนี่ยก็บางทีมีคนไข้เยอะนะ
ก็พยายามจัดสรรคิวเพื่อจะให้การบริการแหละ
แต่คุณผู้ชมโรงพยาบาลแห่งนี้ต่อให้เขามีคิวเยอะขนาดไหน
เขาก็มีวิธีจัดการที่ดีมากเลยค่ะ
นี่นี่นี่นี่ต้องให้อธิบายไหมว่านี่คืออะไร
ลุกขึ้นมาเต้นด้วยนี่คนไข้ใช่ไหมครับ

แต่แต่ที่เห็นหมอลำเห็นหมอลำเห็นพยาบาลลำแบบนี้แล้ว

สร้างความเพลิดเพลินแล้วคุณดูสิทั้งญาติคนป่วยทั้งคนป่วยนั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ
กว่าจะโดนเรียกคิวนะคุณเนาะมันเครียดนะพูดถึงแล้วอะ
แต่เมื่อได้ฟังเพลงเพราะจากทั้งคุณหมอคุณพยาบาลผู้ช่วยพยาบาล
เจ้าหน้าที่ด้านการสาธารณสุขเนี่ยนะคะมาสร้างความบันเทิงเพลิดเพลินแบบนี้

ลายเครียดด้วยไงบางทีอยู่โรงพยาบาลมันเครียดนะ
โดยผู้ที่ใช้ชื่อว่าปาล์มอิทธิชัยแล้วแคปชั่นด้วยนะ
บอกว่ารับหน้าที่เป็นหมอลำตรวจเช้านี้
แดนเซอร์ส่งตรงจากชมรมนาตสินนี่บอกที่มากันด้วยนะจ๊ะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
คือคุณหมอและพยาบาลที่โรงพยาบาลเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะที่เขามาร้องเพลงหมอลำ
เพื่อให้กับคนไข้ได้ฟังกันเนี่ย
ก็เป็นการบรรเทาความเครียดผ่อนคลาย
ไม่ให้คนไข้เบื่อที่มารอรับคิวในการรักษานะคะ
ถือว่าได้ผลเลยเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยมีคนลุกมาเต้นด้วยรำด้วยกันเยอะแยะอย่างสนุกสนาน
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์ล่ะเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊
ก็ชื่นชมมาหลายข้อความอย่างข้อความบอกว่า
น่ารักจังชื่นชมมากค่ะ
อันนี้ดีนะชื่นชมที่เขาทำหน้าที่เกินหน้าที่ของความเป็นหมอพยาบาลเอง
บางคนบอกหมอกะลอเสียงกะดี้พร้อม

บางท่านบอกมักหลายผ่อนคลายดีเด้อ
ชอบมากผ่อนคลายดีปรบมือแปะ
แล้วอีกท่านหนึ่งปิดท้ายข้อความนี้แล้วกันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทั้งหมอเป็นทั้งพยาบาลและเป็นความบันเทิงให้กับคนไข้
ก็เป็นหมอจริงหมอลำไง
พยาบาลก็ลำบุรุษพยาบาลก็ลำ

รอปภงรอปภลุกขึ้นมาลำหมดเลย